เพราะว่าข่าวที่จะเล่าต่อไปเนี่ยก็ต้องบอกว่าต้องใช้คำว่าอีกแล้วอะ ครับ
เป็นวัยรุ่นนะคะไปเล่นน้ำสงกรานแล้วก็คำเมนต์กัน
เขม่นกันตีกันบาดเจ็บ บาดเจ็บต้องไปไหนล่ะ โรงพยาบาล
โรงพยาบาลมันควรจะจบตั้งแต่ทุกคนถูกส่งไปโรงพยาบาลเพื่อรักษาตัวแล้วค่ะ
แต่ตามกันไปที่โรงพยาบาลเจอกันหน้าห้องฉุกเฉินเปิดศึกปะทะรอบสอง
ไม่แคร์สายตาเจ้าหน้าที่ไม่แคร์คนเจ็บคนป่วย
ไม่แคร์ตำรวจเลยตำรวจไปห้ามแล้วก็ยังไม่รอดนะคะ
ไปดูเลยคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นี่ค่ะเป็นนาทีกลุ่มวัยรุ่นประมาณยี่สิบคนนะคะ
ก่อเหตุทะเลาวิวาสทำร้ายร่างกายกันหน้าห้องฉุกเฉิน
ในโรงพยาบาลบางสะพานน้อยประจวบคีริขันค่ะมีตำรวจทหารเข้าระงับเหตุแล้ว
โอ้โหเจ้าหน้าที่พยาบาลหมอเหมออะไรที่ปฏิบัติงานอยู่เขาตกใจกันไปหมด
ดูสิญาติเยิดอะไรที่จะเข้ามาเนี่ย ตกใจหมดเลยอะ
คือก่อนหน้านี้มีวัยรุ่นสองกลุ่มค่ะเขาทำร้ายร่างกายกัน
จนมีผู้บาดเจ็บในร้านอาหารริมถนนสายบางสะพานหนองหัดไทยในตำบลบางสะพาน
กลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งสองกลุ่มก็เดินทางมาที่โรงพยาบาลด้วย
แล้วก็มาเจอกันเนี่ยแหละค่ะตีกันต่ออีกจนมีผู้บาดเจ็บเพิ่มอีกหกคนค่ะ
นายคงศักดิ์ศรีสุนทรโวหารเจ้าหน้าที่ประจำห้องฉุกเฉินเล่าให้ฟังว่า
เขากำลังรักษาผู้บาดเจ็บ

แล้วก็เจ้าหน้าที่ห้าคนร่วมปฏิบัติหน้าที่อยู่ด้วย
อยู่อยู่ได้ยินเสียงดังเอะอะโวยวายอยู่ข้างนอกค่ะ
ก็เปิดประตูห้องฉุกเฉินออกมาดู
อุ้ยปิดแทบไม่ทันอะ
กลุ่มวัยรุ่นตีกันอย่างเมามันเลย
ตำรวจกับทหารก็ต้องเข้ามาห้ามปรามนะคะ

ความปลอดภัยในการปฏิบัติงานในห้องฉุกเฉินนี่

ตำรวจบอกว่าคู่กรณีที่ทำร้ายร่างกายกัน

จากนั้นคู่กรณีที่เป็นเพื่อน
ก็ตามมาเจอกันที่นี่แล้วเขม่นกัน

มีการรวบรวมพยาหลักฐานพร้อมคลิปไว้หมดแล้วนะคะ

ส่วนรายชื่อผู้ที่ร่วมก่อเหตุในโรงพยาบาล

แต่เพื่อความชัดเจนเดี๋ยวจะเอาภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาล

ใครที่เข้าไปตะลุมบอลแบบหน้ามืดไม่สนหน้าอินหน้าพรม